มาต่อกันที่ศึกวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด นัดที่ เก้า
โลมาสีชมพูสุพรีมชลบุรีอีเทคทีมจ่าฝูงก็เปิดบ้านพบกับแคทเจวิลนครราชสีมาวีซีค่ะ
เจ้าถิ่นซึ่งนำทัพมาโดยวิลาบันอภิญญาพงศ์แล้วก็อัชราพรคงยศ
พลิกสถานการณ์จากตามหลังหนึ่งต่อสองเซตกลับมาชนะสามต่อสองเซตค่ะ
ต่อ สิบเก้า ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อ ยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสอง และก็ สิบห้าต่อ สิบ
เก็บชัยชนะนัดที่เก้านะคะก็มียี่สิบหกคะแนนรั้งจากฝูงต่อไปอย่างเหนียวแน่น
ส่วนนครราชศรีมาอยู่อันดับที่สามมีสิบห้าคะแนนค่ะ
อีกคู่นะคะเจอรับบิดวีแมนค่ะบางกอกกลาส วี ซี แชมป์เก่าก็โชว์ฟอร์มแกร่งนะ
ก็บุกไปชนะของแก่งสตาร์วีซีที่นำมาโดยทัศน์ดาวนึกแจ้งขาดลอย
ต่อศูนย์เซต ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ค่ะ
มีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนยังอยู่อันดับที่สองเหมือนเดิม
ขณะที่ขอนแก่นแม้ว่าจะแพ้เป็นนัดที่หกแต่ยังอยู่อันดับที่ห้าเท่าเดิม